แชร์สนั่นโซเชียลกันไปเลยสารเจ้าพ่อโดเรมอน
กลางโรงแรมดังย่านศรีลม
คนบอกว่าเวลาไปเจอที่ศาลเนี่ยจะขำก็กลัวจะบาปค่ะ
ดูตะมุตะมิน่ารักดีเหมือนกันนะสารที่นี่นะ

มาเริ่มมาจากผู้ใช้งานเฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
คือโรงแรมโรงแรมดังย่านศรีลม

โรงแรมมนเทียนที่มีข้าวมันไก่อะ เออ เออ

ตุ๊กตาโดเรมอนทั้งเล็กทั้งใหญ่วางอยู่เยอะแยะมากมาย
แล้วแคปชั่นเขียนว่าว่าแต่ทำไมต้องเป็นโดเรมอน
ชาวเน็ตชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก
บอกว่าเจ้าพ่อในศาลน่ารักบ้างล่ะ

บางคนก็เอ๊ะสารโดเรมอนเหรอ
คือเจ้าที่หรือเจ้าพ่อคือโดเรมอนเหรอ?
หรือบางคนบอกอาจจะเป็นแค่คอนเทนต์โซเชียลหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปเลยค่ะเดินทางไปที่ศาลนี้เลย
ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าอยู่ที่โรงแรมนะ
แล้วตรงศาลนี้เป็นลักษณะคุณดูนะเป็นเรือนไทย
แล้วขนาดยกสูงประมาณสอง
คูณสามเมตรประมาณนี้นะคะแล้วด้านในอะเต็มเลยตุ๊กตาโดเรมอนเยอะมากของเล่นอื่นๆก็เยอะเหมือนกัน
แล้วตุ๊กตาเนี่ยลุกลามไปปีนต้นมงต้นไม้แล้วนะ
โดเรมอนเริ่มไปอยู่บนต้นไม้แล้วเดี๋ยวนะคือสารเต็ม น้องใบตองโดไรม
ไม่ใช่ลิงนะฮะ เอาไปบนต้นไม้ ทำไมเฮ้ย แต่ ก็มี บนต้นไม้จริง เออ เริ่มปีนต้นไม้เริ่มแบบเริ่มอยู่ตรงกิ่งไม้เห็นไหมเต็มไปหมดเลย นะคะด้านข้างทั้งในทั้งในศาลทั้งด้านข้างเต็มไปด้วยตุ๊กตาโดเรมอนแม้กระทั่งบนหลังคาศาลยอดเห็นไหม ก็มีนะคะแล้วภาย ครับอืม อา
ในศาลเองเนี่ยก็มีรูปของของกุมารทอง
สามตนด้วยกันมีชื่อด้วย
เนี่ยตามนี้เลยน้องจุกน้องเพชรและน้องฉัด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
ไม่ต้องหารหรอกครับเขามีแต่สี่กุมารอันนี้สามพอสาม
กุมารเนี่ยนะคะมีแบบอยู่มีเป็นรูปปั้นอยู่นะอยู่ในศาล
แล้วด้านข้างก็จะมีสารเล็กที่เป็นนางกวักอยู่ด้วย
ถามคนในโรงแรมดีกว่าก็ทราบมาว่าสารแห่งนี้
จริงไม่ใช่สารโดเรมอน
คือสารกุมารทองนี่แหละสามกุมารนี่แหละ

แต่อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่ามีคนมาบนบานสารกล่าวตรงนี้
แล้วสมปรารถนาอาจจะบนว่าเอาจะเอาตุ๊กตาโดเรมอนมาถวายอะไรประมาณนี้นะ
ปรากฏว่าเขาสมปรารถนาเขาก็เลยเอาตุ๊กตาโดเรมอนมาถวายกุมาร

ก็มีคนเห็นอุ๊ยหรือว่าท่านจะชอบโดเรมอน
ก็เลยไปบนบานสารกล่าวว่าถ้าเกิดสมหวังจะถวายโดเรมอน
หลังจากนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาโดเรมอนค่ะ
คนก็เลยเห็นด้านนอกเข้าใจว่าเอ๊ะที่นี่คือสารโดเรมอนเหรอ
โดเรมอนปกติอยู่ในไหนอยู่ในลิ้นชัก
ใช่เปิดออกมาสวัสดีโนบิตะจะบ้า
แต่ว่าโดเรมอนที่เมืองไทยอยู่ที่ศาลแล้วนะคะ
อย่างที่บอกว่าไม่ใช่สารโดเรมอน
เป็นความเชื่อว่าเขามาแก้บนด้วยการเอาตุ๊กตา
ก็คือโดเรมอนมาถวายให้กับน้องกุมาร
สุดแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคล

แวะสองสามเดือนก่อนเราเคยเล่าข่าวนี้แล้ว
ช่างภาพในสตูดิโอของเรา ไปบุกมาเลย

แล้วอุ้ยตายแล้วพูดโทษโทษโทษโทษโทษ

วันก่อนเขายังมาว่าผมอยู่เลยอย่าพูดเรื่องงานนอก